ต้นกันด้วยคดีสะเทือนขวัญข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นในวันนี้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ค่ะอ่าเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
แล้วก็ญาติของเจ้าของอาคารพาณิชย์สามชั้นอยู่ที่ริมถนนสายเชียงใหม่ฮอด
ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ อืม คือญาติเนี่ยบอกว่าติดต่อไม่ได้หลายวันแล้ว ค่ะ
ส่วนชาวบ้านบอกว่าโอ้โหมันมีกลิ่นเหม็นเน่าออกมา ใช่แล้วกลิ่นเหม็นออกมาจากตู้เย็นจากในบ้าน
โอ้โหเจ้าของอาคารพาณิชย์เนี่ยเขาเป็น หญิง ที่อายุห้าสิบแปดปีเขาเป็นนักปฏิบัติธรรม นะ ใช่ค่ะ
เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่ามีตู้เย็นวางแบบนี้ฮะ
วางแนวนอนกับพื้นเสียบปลั๊กด้วยนะ ค่ะ
เปิดตู้เย็นออกมาปุ๊บต้องทุบปูนอีกอืม
มีโบกปูนทับข้างในเป็นศพฮะค่ะ
คือตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอการตรวจดีเอนเอก่อนนะครับ
จะยืนยันว่าใช่เจ้าของบ้านหรือไม่แต่เบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าก็อาจจะใช่
เนี่ยฮะตู้เย็นตู้นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ที่เจ้าหน้าที่ต้องงัดบ้านเข้าไปเพราะว่าบ้านเนี่ยล็อกนะแล้วเขาใช้ระบบคีย์การ์ดด้วย
ก็เลยต้องงัดเข้าไปนะครับ ตำรวจสพจอมทองนะครับเจ้าของพื้นที่
บ้านที่ถูกปิดล็อกก็ต้องงัดเข้าไปนะครับห้องครัวชั้นล่างเข้าไปถึงเนี่ยมีกลิ่นเหม็นเลย
กลิ่นเหม็นแรงออกมาเลยแล้วก็เจอตู้เย็นวางนอนราบกับพื้นแบบนี้นะครับ
เปิดดูก็พบศพนะฮะก็ถูกปูนซีเมนเนี่ยโบกทับเอาไว้ด้วยนะ
ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่ามีศพเป็นใครอะไรยังไงสกัดปูนออกมาถึงนำศพออกมาได้
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับณขณะนี้นะครับถ้าแบบชัดเจนแน่ชัด
เพราะว่าเจ้าของบ้านก็ติดต่อไม่ได้ญาติติดต่อไม่ได้หลายวันแล้ว ค่ะ
คือนางสาววันนีจิระเจริญยิ่งอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
ชนสูตรเบื้องต้นคาดว่าจากสภาพศพจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสิบวันถึงสองสัปดาห์
สภาพศพผู้ตายถูกมัดมือไพ่หลังด้วยเชือกนะครับ
ศีรษะถูกคลุมด้วยถุงพลาสติกของร้านสะดวกซื้อ สามสี่ ชั้นด้วยกัน
แล้วก็พันรอบด้วยสก๊อตเทปอีก
ที่คอมีผ้าขนหนูพันคออยู่นะครับ
ลิ้นจุกปาก โบกปูนซีเมนทับเอาไว้ ยัดในตู้เย็น
สภาพศพตอนที่เอาออกมาได้ คือเนื้อเนี่ย เริ่มเน่าหลุดลุ่ยแล้ว
ตู้เย็นถูกวางแบบนอนอยู่กับพื้นแต่ยังเสียบปลั๊กไฟเอาไว้

นี่นะฮะโอ้โห คือยัดแบบตามแนวตั้งของตู้เย็นนะ
แต่พอยัดเสร็จแล้วก็จับตู้เย็นนอนกับพื้น

ผู้ที่เป็นเจ้าของอาคารพาณิชย์หลังนี้นะครับ
แล้วคาดว่าจะเป็นผู้ตายก็คือนางสาววันนี้จิระเจริญยิ่งวัยห้าสิบแปดปี
เนี่ยเธอเป็นนักปฏิบัติธรรม
ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร
เป็นคนมีฐานะพอสมควรนะฮะเพราะว่า
ได้ถวายรถตู้ให้กับทางวัดไว้ใช้ในกิจของสงฆ์เนี่ยหนึ่งคัน
ก่อนเกิดเหตุก็คือญาติเขาไม่สามารถติดต่อได้หลายวันแล้ว
ชาวบ้านแถวพื้นที่เริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากข้างใน
อาคารก็ประสานทางผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งตำรวจแล้วก็แจ้งญาติผู้ตายด้วยนะ
สาววันนี้เจ้าของอาคารเนี่ยเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่น เอ็กซ์ วัน ก็หายไปด้วย ตำรวจเชื่อว่าคนร้ายต้องมีไม่ต่ำกว่าสองคน แล้วน่าจะรู้จักกับ เจ้าของอาคาร
ที่เขาพักอาศัยอยู่คนเดียวอยู่แบบสันโดดอ่า
ไม่ค่อยสูงสิงกับใครที่สำคัญก็คือ ในอาคารในตึกแห่งนี้นะ
มีกล้องวงจรปิดนะค่ะแต่คนร้ายมันถอดออกไปหมดเลยอะ
อืมทีนี้ค่ะเรื่องทางคดีพันธุ์ตำรวจเอกธวัชชัยพงวิวัฒนชัย
รองผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคห้าก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ที่จุดเกิดเหตุนะคะก็ให้ข้อมูลว่าพอไปตรวจสอบแล้วเนี่ย
ก็รายงานให้ทางพลตำรวจโทประจวบวงศุขผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าได้รับ
แล้วก็สั่งการประสานตำรวจท้องที่เร่งคลี่คลายคดีนี้
คือจัดชุดสืบสวนออกตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุ

ก็จะเป็นแนวทางในการหาเบาะแสของคนร้ายค่ะ
ถูกฆาตกรรมนะครับ ตอนนี้มุ่งประเด็นอะไรบ้างครับ หรือว่ายังไม่ได้มีการสอบสวน ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการประชุมร่วมกัน
ระหว่างทีมสืบสวนกับพนักงานสอบสวนนะครับ

ซึ่งต้องต้องทำการสืบสวนก่อนนะครับ
คาดว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะเป็นคนรู้จักหรือว่าเป็น
อันนี้ขอเวลาขอเวลาทำงานสักวันสองวัน
ซึ่งทางผู้กำกับสพจอมทองก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า
โทรศัพท์มือถือของผู้ตายก็หายไปด้วยนะคะ
คาดว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุเบื้องต้น
ก็ให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์
เพราะว่าผู้ตายเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะดี
ทีนี้ค่ะพี่ชายของผู้ตายนายวรพันธ์จิระเจริญยิ่งอายุห้าสิบเก้าปี
ก็บอกว่าได้คุยกับผู้ตายล่าสุดก็คือเดือนก่อนนะคะ
น้องสาวไปปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่
เป็นคนชอบทำบุญถือศีล
ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีรางสังหรณ์อะไรค่ะ
มารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมน้องสาวขาดการติดต่อไปนานจนเกินไป
ก็เลยไปเยี่ยมประตูบ้านปิด
เคาะประตูตะโกนเรียกไม่มีใครเปิด
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบปรากฏว่าโอ้โหก็ต้องตกใจมาก
เพราะว่าน้องสาวถูกฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยมนะคะ
แชทไลน์กันอะไรกันอย่างเงี้ย เมื่อสิบกว่าวันก่อนแล้วก็ ก็ยังปกติใช่ไหมครับ
แปลกนะก็ไปเยี่ยมเขาดีไหมแล้วก็
ตอนนี้ตำรวจก็ไปเก็บพยานหลักฐานโดยเฉพาะลายนิ้วมือในพื้นที่เกิดเหตุทั้งหมดเอาไว้แล้วนะครับ
แต่ถ้า ดูจากสภาพศพเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตสิบวันถึงสองสัปดาห์
เพราะว่าดูเนี่ยฮะคือจะชาวบ้านหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่มาที่อาคารหลังนี้
ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะเขาต้องใส่แมสกันหมดเลย
ใช่ค่ะเพราะว่ากลิ่นโชยออกมาค่ะ
เห็นไหมคือกลิ่นมันแรงมาก
ใช่เขาบอกว่าก็คือตู้เย็นอยู่ในห้องครัว
กลิ่นจากห้องครัวโชยออกมาจนถึงหน้าบ้านเลยนะคะ

เนี่ยแต่กลิ่นออกมาขนาดนั้นนะคะ โอ้โหคนร้ายมันโหดเยี่ยมจริงจริง

แต่ล่าสุดนะครับทางพันธุ์ตำรวจเอกดำเนินการอ่อง
ภูมิกับการสพจอมทองที่บอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าตำรวจยังไม่ขอยืนยันนะครับ
ศพในตู้เย็นจะเป็นเจ้าของอาคารนะฮะ
ก็คือนางวันนี้จิระเจริญยิ่งยังไงขอรอผลการตรวจดีเอนเอก่อน
นี่นะครับนี่คือนางวันนี้จิระเจริญยิ่งนะครับ
คือตำรวจบอกยังไงขอตรวจดีเอนเอยืนยันก่อนก็แล้วกัน
ค่ะเพราะวันนี้พี่ชายเขาก็มานะครับใช่
แต่ประเด็นเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นเรื่องของการชิงทรัพย์

เพราะก่อนอื่นอันดับแรกต้องเอาให้ชัดก่อนว่า

ใช่ค่ะเพราะว่ากล้องวงจรปิดทุกตัวที่อยู่ในอาคารหลังนี้
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่าคนร้ายมันถอดไปหมดเลย
สิ่งที่ตำรวจทำได้ก็คือไปไล่ดูกล้องวงจรปิดรอบ
บริเวณใกล้เคียงตามเส้นทางต่างเพื่อไล่ดู
สิ่งที่มันมีพิรุธที่คาดว่าจะเป็นคนร้ายใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนี
แต่ถ้าดูจากสภาพศพแล้วประมาณสิบวันถึงสองสัปดาห์นี่
ไม่รู้จะไล่เจอหรือเปล่าไงแต่มันก็ต้องเจอบ้างแล้วนะ
ใช่ตำรวจบอกว่าดูอย่างละเอียดแล้วค่ะคาดว่าเร็วนี้ได้ตัวคนร้ายค่ะ